มีเรื่องให้ต้องกังวลใจแล้วนะคะสำหรับหอวังซิสเตอร์
เพราะว่ามีกระแสข่าวลือออกมาเยอะมาก
ว่าความรักกับพิษกาชัยเนี่ยดูเหมือนว่าจะไปไม่รอดซะแล้วนะคะสำหรับสองคนนี้
แต่ว่ายังไม่ยังไม่มีใครออกมาฟันทงนะคุณ คือยังไม่ได้สรุปว่าเลิก
เพราะว่าเขาบอกว่าจะเป็นการเปลี่ยนสถานะจากคู่รักเป็นคู่ร้าง
ส่งท้ายปีสองพันสิบเจ็ดหรือเปล่านะคะมีกระแสข่าวลือหนักมากที่บอกไป
เนี่ยคือว่าเนื่องจากชาวเน็ตตาดีจมูกไวค่ะจับสังเกตถึงความผิดปกติ
ในช่วงหลังนะที่ทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้ลงรูปคู่ใน
นิวนพัดศรงานที่อลังการรวมดารากันมาเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะ
ทำไมล่ะคุณพีชแล้วก็พลอยเนี่ยมาร่วมแสดงความยินดีนะแต่
ไม่ได้มาคู่กันต่างคนต่างมานะฮะอะไรก็ดูจะเข้าเขากับที่ชาว
ตั้งข้อสงสัยเอาไว้เยอะเลยทีเดียวแล้วพอเมื่อวานนี้ค่ะ
นักข่าวได้เจอกับคริสหอวังคุณพี่สาวสุดแซ่บของคุณพลอยนะฮะ
ก็เลยต้องอัปเดตกันซะหน่อยค่ะคริสเองก็ยอมรับนะคะ
ว่าจริงจริงก็ได้ยินข่าวลือนี้มาบ้างเหมือนกันแต่ตัวเธอเองเนี่ย
ยังไม่ได้พูดคุยโดยตรงกับน้องสาวพร้อมกับออกตัวเลยว่า
ให้รอฟังจากปากของพลอยน่าจะได้ความจริงมากที่สุดค่ะ
คริสเป็นพี่สาวอะถ้าใครที่เป็นพี่สาวก็จะรู้ว่า
พี่สาวมักจะรู้เรื่องลาสก่อนพ่อแม่เป็นประจำ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้คริสไม่แน่ใจคริสก็แอบได้ยินมาเหมือนกันค่ะ
แต่พลอยเขาก็ไม่ได้พูดกับคริสตรงในฐานะพี่สาว
ถ้าเกิดว่าเขามีปัญหากันเขาก็คบกันมานาน
คริสก็อยากจะให้เคลียร์กันก่อนคือทุกความรักเนี่ย
กว่ามันจะผ่านมาได้กว่ามันจะ มาถึงจุดจุดหนึ่ง
มันใช้เวลาเยอะค่ะกว่าคนจะเข้าใจกัน
ไม่รู้นะเพราะว่าเขามีปัญหาอะไรกัน แต่ถ้าเคลียร์กันได้
อยากให้เคลียร์กันก่อน แต่คริสก็ในฐานะพี่
คริสก็รอฟังอยู่เหมือนกันค่ะ ในฐานะพี่ได้ยินมาก็เป็นห่วงค่ะ
แต่ว่าพลอยเขาแข็งแกร่งแล้วเขาเป็นคนล่าเริง
ถ้าเกิดว่าเป็นคำตอบที่บอกว่าเลิกกันจริง
ใช่จริงถือว่าทำตัวลำบากอยู่เหมือนกันนะ

เพื่อนในกลุ่มเพื่อนในวงรอบตัวเนี่ย
แก๊งเดียวกันสังคมแบบเดียวกันทุกอย่างเลย

แต่ถ้าไม่ได้เลิกกันก็ขอให้ข่าวนี้ผ่านไปเร็ว
ใช่เพราะว่าจริงคู่นี้ก็เป็นคู่ที่เคมีตรงกันมากนะ

ใช่แต่จริงแล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ
สำหรับเรื่องราวความรักมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนแหละเนาะ